รัฐบันเทิงสุดสัปดาห์มาอีกแล้วจ้า

เพราะว่าเมื่อวานนี้เราทิ้งความสนุกสนานกันไว้ชั่วครู่ชั่วคราว

ได้ข่าวว่าวิ่งหนีผีมา ยังไงคะ ใช่ ยังไง
ทุกวันนี้ยังหนีไม่พ้นนะ

นอกจากที่เราจะพาไปพูดคุยกับดารา แล้วนะคะ ค่ะ
เราค่ะก็ยังจะมีกิจกรรมที่สนุกนะ
ที่เขาจัดขึ้นเนี่ยเราก็พาไปบุกไปลุย
แต่ครั้งนี้น่ากลัวกว่าครั้งไหนหน่อยนะคะ
จะพาไปวิ่งหนีผี
ฉันควรจะต้องวิ่งหนีเธอมากกว่านะเรือนขวัญ
แหม

วันนี้บรรยากาศอาจจะน่ากลัวไปสักหน่อยนะคะ
เพราะว่ามีซอมบี้เต็มไปหมดเลยค่ะ
เราเนี่ยจะไม่ยอมให้ติดเชื้อเด็ดขาดนะคะ
ต้องวิ่งหนีก่อนค่ะ แต่ไม่ใช่การวิ่งธรรมดานะ
เพราะรูปแบบการวิ่งนี้ยังไม่เคยเกิดขึ้นในประเทศไทยมาก่อน

ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ วิ่งหนีก่อนละ
ว
ทำไมการวิ่งครั้งนี้มันน่ากลัวแล้วมันก็เหนื่อยขนาดนี้ด้วย
ต้องขอตัวไปก่อนแล้วค่ะ วิ่งเพื่อเอาชีวิตรอด

นึกว่าแต่งเป็นซอมบี้เป็นผี เดี๋ยวคุณถามหน่อย

เหนื่อยมากค่ะ แต่ว่าผีบางตัวเนี่ยก็หน้าตาดีอันนี้เรายอมรับเลย
ฉันก็วิ่งบ่อยไม่เห็นเหนื่อยเลย วิ่งทุกงวดเลยบน ทำไม
ฉาชีพ ขอกลับมาในมูดส่วนตัวบ้างดีกว่าเนาะ ฉันขอไปแบบ ทำไมล่ะ
ต้องไปลอดท้องช้างกันอีกเสียเวลานะคะ
อันนี้มาสัมภาษณ์พิเศษจาพนมค่ะ
นานทีนะคุณคุณจากว่าจะกลับมากลับมาเมืองไทย

เดี๋ยวเดี๋ยว พิธีกรระดับประกบซุปตานี่

รำคาญผมมากเลยสะบัดอยู่ได้เป็นอะไรมากหรือเปล่า

เอาหนังยางมาให้หน่อยได้ไหม

ตอนนี้นะคะเราอยู่กับแขกรับเชิญของเรานะคะ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญที่เป็นซุปตาโกอินเตอร์ไกลถึงต่างประเทศเลย

นี่แหละ ค่ะ ซุป ตาของ เรา สวัสดี ครับไทยรัฐ ทีวีครับ

สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้พี่จาได้ร่วมแสดง
กับดอฟลันเกรน มีเยอะมากเลยครับ ดาราฮอลลีวูดทั้งนั้นเลยครับ
มีดอฟลันเกรนมีไมเคิลใจไว้ปีเตอร์ไวเลอร์
Negotiation over. No, no, wait, wait! เราหากำลังใจให้ตัวเองได้ยังไง
เวลาเราท้อแท้เราเหนื่อย อืม ค่ะ อืม อันนี้เป็นคำถามที่ดีมาก
คิดบวก positive thinking ผมมีจินตนาการตั้งแต่เด็ก อืม คิด บวก ค่ะ
แล้วก็มีความฝ่ายฝันว่าอยากทำความฝันของผมเนี่ยให้สำเร็จ
เฮ้ย ทำไม อะ ทำไมได้กระทบ ไหล่ดาราซุปตา ที่ไปโก อินเตอร์เป็น สวยๆไง เป็น สวยๆเก๋ ๆ เออ
ใช่ไหมนี่ถ้าดิฉันพูดภาษาอังกฤษได้นะดิฉันก็คงจะแบบไม่พูด ส่งไปคุยกับไมเคิลแจ็ค

ตั๊กแตนโยงโยผูกโบ

ไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่รายการตลก

คนที่ไม่ใช่แฟ
เฮ้ย ทำแทนทุก

เรื่องไม่ได้ เดี๋ยวเรื่องความร้องแล้วเหมือนสุนารีราชสีมาเลย
โดยเฉพาะไลกลามดิฉันใช่ไหม?

เดินทางไปไกลถึงโคราชบ้านเองเลยนะคะ
จะเป็นยังไงพี่น้องชาวโคราชน่ารักทีเดียว

ขวัญก็อยู่กับนักร้องลูกทุ่งสาวตั๊กกะแตนชนระดาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

ไม่ใช่งานคอนเสิร์ตไม่ใช่ในบริษัทออกเทปนะ
แต่ว่าเรามาเจอกันที่นครราชศรีมา
โคราชบ้านเอง โคราชบ้านเองค่ะ

วันนี้ตั๊กกะแตนมาบวงสรวงแม่ย่าโม
เนื่องจาก ตั๊กกะแตนเคยให้สัญญาใจกับแม่ย่า

ก็มาบนบานสารเก่าสารเก่าแม่ย่าโมไว้ว่า ค่ะ

หนูจะมาร้องเพลงสดๆให้แม่ย่าโม ฟังทุกๆเพลงทุกๆอัลบั้มเลยที่หนู จะจะออกอะไรอย่างเงี้ย อืม อืมค่ะ ขอบอกสุดท้ายวันนี้ถ้าพี่ไม่มา ทำไมโทรหา กันเลิกกันใช่ไหมโจ๊กลาลาฉันละลาฉันละลาเอามาเด้อมามากินข้าวด้วยกัน

หนึ่งสอง สาม ทุกวันนี้ ชื่อเพลงอะไรนะ

คนที่ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกเรื่องไม่ได้ สวัสดีค่ะ
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้อ บางที ก็ เออ นางก็จะโชว์ skill บ้าง นะ เป็นเด็กมีความ สามารถ เหนื่อยกับ คนที่ ชอบอิน อะ เขาบอกว่า ตั๊ก
กะแตนชนลดานี่ยังไม่จบกับ

สักการะย่าโม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สาธุ ด้วย ก็ขอ นี่แหละ มาค่ะ
ดิฉันกันต่อค่ะอันนี้โอ้สนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะ สะบัดผม สะบัดผมอีกแล้วจ้ะ มีอยู่แค่นี้ค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าแขกรับเชิญของดิฉันคนนี้
ยาวถึงหลังเลย อยากรู้ใช่ไหมว่าเป็นใคร ใคร อยาก
ไม่บอกไปดูกันดีกว่าว่าสุภาพสตรีท่านนี้จะสวยเท่าดิฉันหรือเปล่า
สวัสดีค่ะไทยรัฐบันเทิงสุดสัปดาห์วันนี้นะคะ
ใบตองพาคุณผู้ชมมาบุกกองถ่ายละครซีรีส์เรื่องแรกของไทยรัฐทีวี
นั่นก็คือ Ugly Betty Thailand หรือว่ายายเป็ดขี้เหร่นั่นเองค่ะ
แต่ว่าวันนี้เรามาทำอะไรและเรามีนัดกับใครนั้น

Took from me what's not meant to be. It's สวนสัตว์ดุสิตคะมารับลิงกลับไปด้วยค่ะ
พี่ปำแปมสวัสดีค่ะ
ก็เห็นหลายคนเขาทักผิด ทักถูกกันว่าเหมือนมาดามมด ค่ะ
เราไม่อยากหน้าเหมือนเจนนี่เหมือนพอลล่าอะไรอย่างนี้เหรอคะ?
เป็นคำถามที่ตอบยากมากเลยค่ะอันนี้พี่ก็ไม่ได้ตั้งใจ
มาถ่าย Ugly Betty ค่ะเยเป็ดขี้เหร่
ทำงานที่เราได้โอกาส มาให้ดีที่สุด ค่ะ
อย่าเพิ่งข้ามช็อตไปเรื่องว่าอุ๊ยจะเป็นคนมีชื่อเสียงหรืออะไรยังไม่ต้อง

แต่พอดีว่าหลักฐานมันตำตา ก็ได้

แซ่บเป็นตาแซ่บค่ะ แน่นอนค่ะคุณผู้ชม
ใช่วันนี้ขออวยพรปีใหม่คุณผู้ชมกันสักนิดหนึ่งนะคะ
ปีนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะประสบความสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งขึ้นไปกว่าปีที่ผ่านมานะคะ
ขอให้ประสบผลสำเร็จนะคะดิฉันพูดติดตลอดเลย
ขอให้ประสบผลสำเร็จนะคะ ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ แล้วก็มีความสุขตลอดปีตลอดไปเลยค่ะ
แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะหล่อๆสวยๆนะคะ ใครที่ไม่สวยก็ขอให้รวยๆ จะได้มีเงินไปทำสวยทำหล่อกันนะจ๊ะ
พูดกันหมดแล้วดิฉันพูดอะไรดีล่ะเอาเป็นว่าขอให้สวยสตรองแฟนมองไม่มีเบื่อนะคะ
พบความสนุกได้นะคะตลอดทั้งปีปีนี้เลยแล้วเจอกันในไทยรัฐบันเทิงสุดสัปดาห์นะคะ